ดักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเช้ามืดก็เลยมาเก็บล่ะค่ะคุณผู้ชม

กันให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ

ใครจะออกไปไหนเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะดูเหมือนว่าจะมีสองลักษณะอากาศในหนึ่งวันนะคะ

จะแบ่งโซนอย่างชัดเจนแล้วแหละอย่างพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยอีสานตอนบนภาคเหนือนี่นะคะ
ช่วงนี้อากาศจะเริ่มเย็นแล้วอุณหภูมิลดต่ำลงช่วงเช้าเนี่ยมีหมอกแล้วนะคะ
แต่ว่าฝนยังคงมีตกช่วงอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้เรียกว่ายังชุ่มฉ่ำกันอยู่เลย
ดังนั้นใครที่อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องวางแผนและตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกครั้งหนึ่ง
ปัจจัยหลักนะคะก็มาจากลมประจำฤดูหรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นลมที่หอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นฝั่ง
ขณะเดียวกันยังมีร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ทำให้ช่วงตอนกลางของประเทศรวมถึงตอนล่างเนี่ยมีฝนตกอยู่นั่นเองนะคะ
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีและวางแผนกันไว้ด้วยค่ะ
สำหรับเกษตรกรเรามาคาดการณ์สภาพอากาศเพื่อการวางแผนกัน
นับตั้งวันนี้ถึงวันที่สิบแปดตุลาคมค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานยอดดอยยอดภูช่วงเช้าเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้า
ฝนเริ่มลดลงแล้วนะคะจะตกประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
เกษตรกรให้ระวังโรคเน่าในผักตระกูลกะหล่ำและผักกาด
ควรตรวจสอบโรงเรือนสัตว์เลี้ยงป้องกันฝนและลมในช่วงปลายฤดูฝนด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ฝนตกหนักบางแห่งมีลมพัดแรงทะเลมีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรง
และระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืชไร่พืชสวนและไม้ผลค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ถือว่าตกค่อนข้างเยอะและตกหนักบางแห่ง
มีลมพัดแรงค่ะทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนไหลลงบ่อเลี้ยงสัตว
เพื่อที่จะป้องกันอันตรายจากการขาดออกซิเจนนะคะ
ส่วนใครก็ตามที่ชอบกินน้ำพริกแมงดา
แล้วก็เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสนาทีทองเลยนะคะ
เพราะว่าแมงดานาเนี่ยมันจะออกมาในช่วงพฤษภาคม
ถึงกันยาตุลาประมาณนี้แหละค่ะ
มันกำลังดีเลยกลิ่นก็หอมมันก็มัน
ดิฉันก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นเมนูอาหารสำหรับกลางวันนี้
อะใครจะออกมาหาแมงดงแมงดาก็ดูให้ดีละกันนะคะ
พื้นที่ไหนของใครจะจับได้มากได้น้อย
และที่สำคัญตรวจสอบสภาพอากาศกันกับรู้ก่อนร้อนหนาวด้วย